คุณผู้ชมมาดูที่เรื่องของหมอสูชื่อดังที่นครสวรรค์ที่มีบอกว่าไปล่วงละเมิดทางเพศคนไข้
ก่อนหน้านี้คุณอาจริยะลงพื้นที่ไปจำลองเหตุการณ์ในคลินิกบอกว่า
ถ้าเกิดจะมีการกระทำแบบนั้นมันต้องสมยอมด้วย
ให้พิจารณาความผิดของหมอสูงรายนี้
เขาบอกว่ามีการเปิดเผยพบหลักฐานสำคัญเป็นบรรยายงานของตำรวจในปีหกสิบ
ว่าหมอคนนี้ยอมรับว่าได้ล่วงละเมิดคนไข้ไปสองคน
แล้วก็ยอมจ่ายเงินเพื่อตกลงให้จบคดีด้วยนะครับ
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลืออัธยากรรม
หนังสือต่อนายกแพทยศภาที่แพทยศภาสำนักประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ในกรณีของนายแพทย์ซึ่งเป็นเจ้าของคลินิกดังในจังหวัดนครสวรรค์
มีพฤติกรรมล่อลวงคนไข้กระทำลามกอนาจารย์
รวมไปถึงถูกคนไข้กล่าวหาว่าข่มขืนกระทำชำราวในคลินิกขณะที่ไปตรวจภายใน
โดยชื่อว่าแพทย์คนนี้นะครับมีความผิด
ข้อบังคับแพทยศภาด้านจริยธรรม
เพื่อขอให้แพทยศภาพิจารณาความผิดตามพรบวิชาชีพเวชกรรม พุทธศักราช
และตามข้อบังคับว่าด้วยการรักษาจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม พุทธศักราช สองพันห้า
อาจริยะบอกว่าหลังจากลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลครั้งที่ผ่านมา
คุณผู้ชมก็มีการได้นำเสนอข่าวให้คุณผู้ชมได้ทราบไปแล้ว

หลักฐานสำคัญก็คือเป็นบรรยายงานของตำรวจปี สองพันห้าร้อย
ที่บอกว่าคุณหมอคนนี้แหละ
รับว่าเขาล่วงละเมิดคนไข้จริงสองคน
แล้วจ่ายเงินเป็นค่าตกลงให้จบคดี
รายละสามหมื่นบาทอีกรายหนึ่งสี่หมื่นบาท

มีหลักฐานการโอนเงินจบคดีถึงสามแสนบาทด้วย

มีพฤติกรรมลักษณะดังกล่าวกับคนไข้อีกรายหนึ่งที่เพชรบูรณ์ด้วย
ขณะเดียวกันก็พบว่าตั้งแต่เปิดคลินิกมาเนี่ย
ไม่พบว่ามีพยาบาลหรือบุรุษพยาบาลทำงานในคลินิกเลย

คุณหมอจะอยู่กับคนไข้เพียงสองคนเท่านั้น
ทางด้านของนายแพทย์เมธีวงศิริสุวรรณ
ผู้ช่วยเลขาธิการแพทยศภาซึ่งเป็นคนรับเรื่อง

ที่จะประชุมหามรือกันในช่วงต้นเดือนหน้า

ยังคงเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคุณผู้ชม
ยังถูกเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่

และพิจารณาว่าผิดหรือไม่ผิด
ต้องรอเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมก่อน
แต่ถือว่านี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่เจอล่าสุดนะครับ

เรื่องนี้มีหลักฐานต่างครบเลยนะคะ